ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่สายสตรองอย่างสาวตุ๊กชนกวนันนะคะ
งานอะไรที่ทำแล้วได้เงินเนี่ยดูแลลูกเธอทำหมด

อย่างล่าสุดหลายคนก็ทราบกันไปแล้วว่าเธอหันมาทำนาปลูกข้าว

แต่เป็นธุรกิจที่เธอบอกเลยว่าปลอดสารพิษแล้วก็มั่นคงยั่งยืน
เพื่อจะได้มีเงินเลี้ยงลูกของเธอ

คือหลายคนก็บอกว่าธุรกิจมันยังไปได้อยู่หรือเปล่า
ยังไปได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าเขาเมาส์กันว่าเอ๊ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะคุณผู้ชม
และธุรกิจของเธอที่แบบมารักธรรมชาติอย่างนี้

บอกว่าธุรกิจไม่น่าจะไปไหว
ว่าอย่างนั้นเธอบอกว่ายังไม่จริงนะฮะ
ชื่อของเธอนี่นะชื่อฟาร์มของเธอ
หารายได้เสริมในการเลี้ยงดูลูกสาวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ

ไม่วายอย่างที่บอกไปแหละโดนกระแสมาว่าธุรกิจของเธอไปไม่รอด
ซึ่งเธอเองออกมาบอกเลยว่าตอนนี้ธุรกิจกลับกันกับที่คนเมานะ
กำลังไปได้สวยด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะเห็นกำไรช้ากว่าคนอื่นคุณปลูกข้าวอะ
เพราะว่าไร่ของเธอเป็นข้าวเพื่อสุขภาพใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะค่ะ
แต่ว่ามั่นใจเลยว่าถ้าใครได้ทานข้าวจากไร่ของเธอ
จะต้องติดอกติดใจในรสชาติของข้าวนั้นอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ยังเรื่อยเหมือนเดิมค่ะก็ดำเนินไปตามรอบนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีแบบช่วงหวานช่วงรอช่วงเก็บเกี่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงทำการตลาดก็ไปเรื่อยเหมือนเดิมก็ค่อยโตขึ้น
ค่อนข้างจะเงียบไปเรายังไม่ไม่ได้หยุดใช่ไหม ยังไม่

ก็ใช่ค่ะไม่ได้พีอาร์เยอะเท่านั้นเอง

แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราครบวงจรจริง

เพราะฉะนั้นแค่ลงสีอย่างเดียวก็หกเจ็ดหลักแล้ว

ก็ต้องคงจะใช้เวลานานในการคืนทุนแต่เราก็ใจเย็น
ตุ๊กมั่นใจว่าข้าวของสุธาทิพย์ฟาร์มอะวัน
ถ้าได้ชิมแล้วตุ๊กไม่ไม่กลัวเรื่องรสชาติเลย
มั่นใจว่าอร่อยที่สุดที่ตุ๊กเคยทาน

ไม่คืนหรอกค่ะลงสีอย่างเดียวก็เป็นล้าน แต่พ่อ

ยังไม่คืนแต่ว่าก็มันก็เป็นของที่ใช้ไปอีกนาน
เธอบอกว่าก็ไม่ได้ว่าเลือกงานนะ
แต่ถ้าใครมีเมตตาเนอะส่งงานส่งอะไรมาให้เธอก็รับ
มีบทไหนที่ถูกอกถูกใจเหมาะกับคุณแม่ลูกสองอย่างเธอ

ช่วงนี้คุณตุ๊กเขาก็เริ่มออกกำลังกายฟิตหุ่นเยอะมาก

อย่างที่บอกว่าเธอทำนาปลูกข้าวปลอดสารพิษอย่างนี้
เธอก็ต้องใส่ใจเรื่องของการทานอาหารมากเป็นพิเศษแล้วชม